การท่าเรือค่ะยังคงฟอร์มร้อนอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ชนะราชบุรีค่ะยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไปค่ะ
แต่ว่าช่วงทดเจ็บครึ่งแรกค่ะเป็นจังหวะปั๊มบอลกันนะคะ
เป็นประตูตามตีเสมอให้กับการท่าเรือหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ยิงเสียบเสาแรกให้การท่าเรือแซงนำสองประตูต่อหนึ่ง
เจ้าถิ่นหนีห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่ง
อย่างไรก็ตามนาทีที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ ราชบุรีก็ไล่มาเป็น สอง ประตูต่อสาม
จบเกมการท่าเรือก็ชนะไปสามประตูต่อสองนะคะ
คว้าชัยชนะ สาม นัดติดต่อกันนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเก็บ เก้า คะแนนเต็ม
ยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปค่ะ ส่วนราชบุรีมี สาม คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ